คุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะคะ

ที่ต้องใช้คำว่าคลั่งคล้ายประชาธิปไตย
เชิญผู้นำชาติที่มาจากการยึดการปกครอง

หลายคนก็เลยจับตาเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทหาร
แล้วก็การจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
จะเกิดขึ้นระหว่างไทยกับสหรัฐ

ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารให้ข้อคิดว่า
การเข้าพบกันของสองผู้นำในครั้งนี้
น่าจะส่งผลดีต่อความร่วมมือทางด้านการทหารไม่น้อย
เพราะที่ผ่านมาไทยและสหรัฐ
มีโครงการฝึกร่วมทางทหารมาอย่างต่อเนื่อง

และถือเป็นการฝึกร่วมผสมทางทหาร

ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
เริ่มจากการฝึกร่วมในระดับทวิภาคี

เป็นการฝึกร่วมนานาชาติที่ไทยและสหรัฐเป็นเจ้าภาพร่วมและปรับปรุงแนวทางการฝึก
ให้ตอบสนองต่อประเด็นท้าทายรูปแบบใหม่ภายใต้สถานการณ์โลกในปัจจุบันมากขึ้น
โดยผนวกรวมการฝึกการปฏิบัติการทางทหารที่นอกเหนือจากการทำสงครามตามแนวทางสหประชาชาติไว้ด้วย
เช่น การปฏิบัติการเพื่อรักษาสันติภาพ การบรรเทาภัยพิบัติทางธรรมชาติและอื่นๆ
นอกจากนี้ไทยและสหรัฐยังมีการฝึกร่วมของแต่ละเหล่าทัพเช่นของกองทัพอากาศ
มีการฝึกโคฟไทเกอร์ ระหว่างกองทัพอากาศไทย กองทัพอากาศสหรัฐ และกองทัพอากาศสิงคโปร์
โดยมีกำลังพลจากกองทัพอากาศของทั้งไทย สิงคโปร์ และสหรัฐมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย นาย
และอากาศยานเครื่องบินรบสมรรถนะสูงมากกว่า เก้าสิบ ลำเข้าร่วมการฝึก
กองทัพบกมีการฝึกหนุมานกาเดียนซึ่งเป็นการฝึกร่วมผสมของกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐ
ซึ่งเน้นการฝึกค้นหาและกู้ภัยการฝึกรักษาพยาบาล
การฝึกต่อต้านวัตถุระเบิดแสวงเครื่องของกองทัพเรือ มีการฝึกร่วมทางเรือของกาเดียนซี
ซึ่งนับเป็นกิจกรรมการฝึกประจำระหว่างกองทัพเรือของทั้งสองประเทศ
นอกเหนือจากการฝึกกรัฐและการฝึกซีแคท
สำหรับการฝึกกรัดซึ่งเป็นการฝึกรบร่วมทางเรือประจำปีระหว่างไทยกับสหรัฐ
แต่ในช่วงปีรัฐประหารปีแรกได้ถูกระงับไป
และกลับมาฝึกร่วมกันอีกครั้งในปี สองพันห้า
ที่ศูนย์บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ
โดยนอกเหนือจากไทยแล้วมีประเทศที่เข้าร่วมการฝึกอีกแปดประเทศ
ในภูมิภาคอาเซียนได้แก่
บังกลาเทศ บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย
มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ และติมอร์เลสเต
ขณะที่ความคาดหวังว่าการพูดคุยระหว่างสองผู้นำ
อาจจะมีการหารือถึงความมั่นคงด้วย
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวว่าเป็นการหารือถึงความร่วมมือระหว่างสองประเทศ
ซึ่งยังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้มากนัก
ส่วนความร่วมมือทางด้านการอาวุธยุทธปกรณ์
ได้พูดคุยกันว่ามีแผนความร่วมมือกันอย่างไร
ซึ่งทางสหรัฐไม่ได้ให้ไทยซื้ออาวุธมานานแล้ว
แต่ตอนนี้สามารถให้ดำเนินการจัดซื้อได้
แต่จะยังไม่มีการจัดซื้อในเวลานี้เท่านั้น
คือมันมันมัน ของเราวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะ เข้า
รัฐบาลนี้จะเข้ามาแล้วเขาวางแผนไว้แล้ว
คือแผนการซื้ออาวุธเนี่ยมันเป็นไปตามแผนงาน
ตามงบประมาณที่ได้ทางทบเขาก็ต้อง
กำหนดการกำหนดตาม งบประมาณที่ได้อะไรของเขานะไม่
มันจะไปกำหนดว่าซื้อเมื่อนั้นแล้ว
ซื้ออะไรตอนหลังไม่ไม่ไม่รู้เพราะอันนี้เป็น
เรื่องของหน่วยหน่วยหน่วยเท่านั้นเป็นคนดำเนินการ ก็ ทาง
รัฐบาลไม่ได้เกี่ยวข้องรัฐบาลให้แต่งบประมาณที่ทางหน่วยเขาขอมาอันไหนให้ได้ให้อันไหนให้ไม่ได้ก็ให้ไม่ให้
ทั้งนี้พลเอกประวิทย์ยังบอกด้วยว่าการจัดซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกา
ทางกองทัพมีการวางแผนที่จะจัดซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกา
ตั้งแต่ก่อนที่รัฐบาลนี้จะเข้ามาบริหารประเทศ
ซึ่งเป็นไปตามปีงบประมาณ เช่น การจัดซื้อฮอโจมตีครอบบ้า
แต่เมื่อรัฐบาลนี้เข้ามาสหรัฐจึงระงับการขายอาวุธให้ไทย
ไทยจึงจำเป็นต้องจัดหาจากประเทศอื่น
แต่เมื่อสหรัฐได้กลับมาเปิดการขายใหม่อีกครั้ง
ไทยก็ดำเนินการตามแผนการจัดซื้อเดิม
แต่ส่วนตัวมองว่าไม่รู้ว่าจะจัดซื้อเท่าไหร่และเมื่อใด
เพราะเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะดำเนินการ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน